มาดูต่อกันที่ความแซ่บซีดของสาวคนนี้เลยนะคะถึงว่าจะตัวเล็กแต่ก็เล็กพริกขี้หนูจริงค่ะ
นี่ไงมองเผินดูเหมือนไม่ใส่อะไรเลย
แล้วใส่ไหมล่ะ เออไม่อยากให้ใส่
ไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นการใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกตกแต่งเอานะคะ
เปลือยหมดเปลือกเลยนะคุณอย่างที่เห็นกันนี่แหละค่ะ
หนุ่มบอกเลยงานนี้เกินคุ้มนะ
แฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์เผ็ดซีกันยกใหญ่เลย
บอกด้วยว่าให้คะแนนร้อยเต็มร้อยไปเลยจ้า
กับเหตุผลว่าทำไมเธอถึงแบบมาจาเล่ดูมขนาดนี้
ก่อนหน้านี้เธอก็ยอมรับกันไปแล้วนั่นเองนะคะว่าเธอ
มีการใช้ไขมันตัวเองฉีดเข้าไปที่หน้าอกนั่นเองนะคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นใครอยากสวยแบบสายป่านก็ปรึกษาแพทย์ดีนะคะ

แต่ว่าสายป่านเองเขาก็มีการออกกำลังกงออกกำลังกายอะไรมาด้วยนะคะ
ล่าสุดมาพร้อมกับทรงผมใหม่ไม่แคร์ใจใครเลยนะคะ

สั้นเท่านี้ แต่ก็น่ารักไปอีกแบบดี แต่ใครจะทำได้นะคะ เออนะคะมีบุคลิกมีแนวทางเป็นของตัวเองจริงๆนะน่าสนใจจริงๆผู้หญิงคนนี้นะคะ